มาดูเหตุนี้ฮะหลานชายนอนกับย่า
แล้วก็หลานชายตายต่อหน้าต่อตาย่าเลยนะคุณ
เพราะว่าตัวหลานชายชาร์จโทรศัพท์มือถือเล่นเกม
แล้วก็นอนทับสายพัดลมอีก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านพักนะฮะที่หมู่
แปด ตำบลสะโบดอำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรี

พบร่างของนายสถาพรยิ้มแย้มอายุ ยี่สิบสาม ปี
เสียชีวิตในสภาพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำตาล

สภาพศพนอนคว่ำหน้าทับสายไฟอยู่สองเส้น
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบแล้วก็ตัดกระแสไฟเพื่อความปลอดภัยครับ
จากการชนสูตรเบื้องต้นพบว่าผู้ตายคือนอนทับสายพัดลม
แล้วก็ยังชาร์จโทรศัพท์มือถือไว้ด้วยนะคุณนะ

ซึ่งสายพัดลมมันอยู่ในสภาพชำรุดขาดเปลือยอีก
เห็นสายทองแดงเลยนะฮะมีรอยต่อที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามนางคำนึงพุกซื่ออายุหกสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นญาติของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็นอนด้วยกันแหละครับ
ย่าหลานนะฮะแล้วเมื่อประมาณประมาณตีสี่เมื่อเวลาประมาณตีสี่เนี่ยได้ยินเสียงคล้ายของหล่น
แล้วก็มีเสียงคล้ายกับไฟมันช็อตปุ๊บ ภายในบ้านทำให้ไฟในบ้านเนี่ยดับนะครับ
แล้วก็ เรียกหลานปรากฏหันไปเรียกหลานหลานไม่ตื่นคุณ
แล้วก็พบว่าหลานเนี่ยตัวเกร็งชักกระตุก ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้เข้าช่วยเหลือแต่ไม่ทันการครับ
หลานชายเสียชีวิตก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
จากการตรวจสอบสารที่เกิดเหตุพบว่านายสถาพรนอนทับสายพัดลมที่ชำรุด
พร้อมกับชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์เล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะครับ
จึงทำให้เกิดไฟช็อตจนเสียชีวิตกลางดึก
เจ้าหน้าที่นำร่างส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสะโบดอีกครั้ง
เพื่อที่จะหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกทีหนึ่งนะฮะ
ก่อนมอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ